ต่อที่เพชรบุรีครับมีเหตุการณ์ระทึกครับ
กำลังนำเจ้าหน้าที่บินสำรวจป่าแก่งกระจาน
แต่ว่าถูกคนร้ายซึ่งคาดว่าเป็นพรานป่า

และเฮลิคอปเตอร์นั้นสามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัยครับ

ครับมีการยิงปืนเป็นปืนแก๊ปนะยิงใส่เฮลิคอปเตอร์มาหนึ่งนัด
ในเสียงคนก็บอกเลยโดนยิงโดนยิงเนี่ยนะครับ
เป็นภาพนาทีที่นายพิชัยวงวัชรภัยบูลครับ
ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามสาขาเพชรบุรี
ถ้าขึ้นไปบินสำรวจตรวจสอบเรื่องของสภาพป่านะครับ
ที่มันมีเนี่ยมีรอยไหม้อยู่เนี่ยฮะต้นไม้โกรนเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
อันนี้คือป่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานในพื้นที่นะฮะ
ก็เป็นการสำรวจประจำเดือนพฤษภาคม
พอบินไปถึงบริเวณแปลงพิกัดที่จะเข้าไปดำเนินการตรวจสอบสภาพป่า
ก็บินวนอยู่สักพักหนึ่งเห็นแล้วมีคนสองคนผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่ง
วิ่งออกมาจากแนวป่าที่มีกระท่อมเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นข้างล่างนั่นแหละนะครับ
แล้วก็วิ่งกลับไปยังเพลิงพักซึ่งแปลงตรงเนี้ยมันมีการบุกลุกอยู่แล้วอะนะ
ซึ่งคาดว่าการที่เขาวิ่งเข้าไปเนี่ยเขาไปหยิบปืนนะครับ
ปืนไทยประดิษฐ์หรือปืนแก๊ปเนี่ยแล้วก็ยิงขึ้นมาใส่เฮลิคอปเตอร์หนึ่งนัด
มันก็ไปโดนที่ท้ายเครื่องนะฮะในระยะห่างสักประมาณสิบถึงสิบห้าเมตรด้วยกันนะฮะ
เจ้าหน้าที่บนเครื่องได้ยินเสียงชัดเจนเมื่อสักครู่คุณผู้ชมก็ได้ยินเสียงเพราะเขาถ่ายคลิปได้พอดีนะฮะ
จากนั้นนักบินก็นำเครื่องไปลงจอดที่ฐานทหารพรานใจแผ่นดินครับ
ซึ่งห่างจากจุดที่ถูกยิงไปประมาณเจ็ดกิโลเพื่อตรวจสอบตรวจสอบเครื่องนะฮะ
เบื้องต้นก็ไม่ได้พบความเสียหายแต่อย่างใดก่อนที่นักบินจะนำทุกคนเนี่ยบินกลับไปยังที่ทำการของอุทยาน
แล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจที่สพแก่งกระจาน
แล้วก็จะติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ